โอ้ก็ไม่แน่นะคะเวลานุ่มเขาปลูกต้นไม้
เขาก็ต้องถอดเสื้อผ้าใช่ไหมคะมันร้อนค่ะ

คนแรกนะคะมีภรรยามีลูกแล้วสองแต่ว่าก็ยังดูอยู่ได้นะคะ

คุณก้องห้วยไร่ค่ะนี่นะคะมาเลยค่ะนะคะ

อย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้เขายกครอบครัวไปใช้ชีวิตอยู่ที่
จังหวัดสกลนครบ้านเกิดค่ะนี่มาเลยนะคะ
เขาก็ร่วมด้วยช่วยรักต้นไม้ด่างนั่นเองค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะก็สร้างแลนด์มาโอ้โหเห็นไหมกล้าม
โอ้โหสร้างแลนด์มาร์คเอาไว้นะคะชื่อว่าอีหลีน่าคาเฟ่นั่นเองค่ะ
เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ราคาสูงเนี่ย
หนุ่มกล้องเขาก็เลือกไว้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ด้วยวิถี หนุ่มต่างจังหวัดแมงอ้างต้นไม้ด่าง
ก็เลยชวนภรรยาไปเก็บเห็ดในป่า
คุณผู้ชมเห็ดแบบนี้อร่อยมากเลยนะ

เขาเรียกอะไรได้ทำครบครบเครื่องเลย เออ อะไปชม คลิปหน่อยค่ะเออก็ ดีนะคะ อยู่ บ้านนอกอืม ว่าจะชวนมาแต่ว่าถ้าเกิดมากอะ คุณนะ อืม เอาเข้าไป
คุณ พี่ นี่
ซีเรียสอย่างนั้นชีวิตคนเฮา ผู้ เฮ็ด
มีแต่เฮ็ดครับ สนามบอลหรือสนามเฮ็ดจังใดก็ได้ครับ
ขอแค่อย่าสิ้นหวังครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับนี่คือจังเอ้ยผมนี่
เออว่าวมวลค่ะอีหลีนะคะ เออนะคะ

ก็มีอีกคนนึงนี่พี่แจ๊คคุณกุ้งสุธิราชใช่ไหมล่ะ
เป็นแฟนตัวยงในการปลูกไม้ด่างเหมือนกันเลยนี่เอามาโชว์หน้าจอนะคะ
แต่ละต้นบอกเลยนะคะมีชื่อเรียกเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ
ซึ่งเข้าไปดูแล้วเราก็โอ้โหละลานตามากนะคะ
บางครั้งก็จะเห็นพี่กุ้งเนี่ยตัดแต่งปักชำเพื่อขยายพันธุ์ต้นไม้เองด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นธาตุต้นไม้สายพันดั่งตัวจริงไปแล้วล่ะค่ะ
แต่ละต้นก็มีมูลค่าก็ดีนะพี่นะเก็บไว้ในบ้านนะ
ไปที่แจ๊ดชวนชื่นกันบ้างค่ะปิดท้ายที่นักร้องหนุ่มเจ้าของฉายาตลกรูปหล่อ
พ่อรวยรถเก๋งติดแก๊สแจ๊ดชวนชื่นคนนี้นะจ๊ะ
เขาก็รักในการปลูกต้นไม้เหมือนกันค่ะแล้วก็ต้นไม้ที่เขาเลือกมาปลูกก็คือต้นบอนไซนี่แหละค่ะ
ถ้าใครอยู่ในวงการปลูกต้นไม้นะบอนไซเนี่ยโอ้โหคุณขาราคาของเขาก็
หลักแสนเลยค่ะคุณผู้ ชมเออแล้วยิ่งต้นใหญ่ๆนะแผ่กิ่งก้านสวยๆ เขาเรียกว่าฟอร์มของมันฟอร์มที่มันใหญ่ฟอร์มที่มันลึกล้ำนะราคาเนี่ยปาไปครึ่งล้านเลย เออนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไปหลักล้านก็มีเหมือนกัน เอออืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความใส่ใจดูแลเป็นพิเศษกันหน่อยค่ะ
ซึ่งลูกมือของคุณแจ๊ดจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากแตงไทย
ลูกสาวของเขานี่แหละ รับบทคนสวนค่ะช่วยคุณพ่อพรวนดินรดน้ำต้นไม้รายวันเลยจ้ะ
เอาจริงนะการปลูกต้นไม้เนี่ยก็เป็นการปลูกฝังทักษะการรัก ธรรมชาติด้วยเหมือนกันนะอืม
ทำให้แบบเป็นคนจิตใจอ่อนโยนอะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เห็นบ้านนี้เขาน่ารักดีนะและที่สำคัญมีการทำกิจกรรมด้วยสำหรับบ้านนี้นะคะ